ไปดูลูกหลานพ่อแลเขาร่วมกันจัดงานครับ
บวงสวงเจ้าพ่อพญาแลประจำปี สองพัน
นี่สาวอีสานอย่างคุณดาวเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูเลยไหม
โอ้ยดีหลายค่ะงานนี้นะคะ

ใช่ฮะที่เป็นเจ้าเมืองของจังหวัดชายภูมินะครับ
สำหรับงานประเพณีนี้นะฮะ
จัดขึ้นวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ มกราคมของทุกปีแล้วครับ
ซึ่งงานนี้นะฮะคนชายภูมิมักจะเดินทางกลับสู่บ้านเกิด

เพื่อมาร่วมพิธีบวงสวงดวงวิญญาณ
ของเจ้าพ่อพญาแลกันอย่างล้นหลามเลยนะฮะ
ปีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิ

คุณไกรสอนกองฉลาดเป็นประธานในการจัดพิธีแล้วครับ
ก็นำข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดชายภูมิ
มาร่วมทำพิธีบวงสวงดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ

จุดด้วยกันนะที่ต้องประกอบพิธีนะคุณดาว
จุดแรกจะเป็นที่ศาลเจ้าพ่อพญาแลครับ

ทีนี้เสร็จจากจุดที่หนึ่งก็ไปจุดที่สองฮะ
คือห้องโถงชั้นสองในสารากลางจังหวัดชายภูมิ

ซึ่งจุดนี้สำคัญมากก็จะมีการประกอบพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนตร์

แล้วก็อุทิศถวายแด่เจ้าพ่อพญาแลนะครับ
จากนั้นก็เป็นช่วงของพิธีถวายเครื่องสักการะ
แล้วก็เครื่องบวงสวงดวงวิญญาณเจ้าพ่อพระยาแลด้วย
ทีนี้พ่อเมืองจังหวัดได้ผูกผ้าคาดเอว

แล้วก็นำข้าราชการเชิญพานบายสีใหญ่เก้าต้น

แล้วก็มีนางรำประกอบพิธีอะไรแบบนี้นะครับ
นางรำมาฟ้อนมาจาก สิบหก อำเภอนะคุณนะ
มาจาก ยี่สิบห้า ชุมชนของเขตเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับ
รำถวายรอบอนุสวรี
ในเพลงที่ชื่อว่าของดีเมืองชัยภูมินั่นเองนะฮะ
จากนั้นทุกคนก็จะเดินทางไปที่จุดสุดท้ายนะครับ

ซึ่งเป็นโบราณสถานคู่เมือง

พร้อมกับรำบวงสวงอับสรา
ก็ถือว่าเป็นการจบพิธีนี่คุณ
ถือว่าเป็นพิธีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ชัยภูมิเขานะครับ
ก็เป็นเจ้าพ่อที่ทุกคนนั้นเคารพนับถือด้วยนะฮะ
ชาวบ้านที่เป็นชาวชายภูมิต้องกลับไปกราบไปไหว้เลยนะคะ